เล่าเส้นเป็นเรื่องสัปดาห์นี้ลัดเลาะชายฝั่งทะเลตะวันออกที่จังหวัดตราด
เอาใจเหล่าคนรักเส้นและอาหารทะเลกับก๋วยเตี๋ยวปูเจ้าเก่า สามสิบหก ปี ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวปูสุขุมวิท
ต่อด้วยก๋วยเตี๋ยวกั้งน้ำใสเจ้าแรกในเมืองตราดกับรสชาติความอร่อยแท้จริงจากกั้งสดๆที่ร้านสุขใจ
แล้วพบกับเล่าเส้นเป็นเรื่องวันเสาร์ที่ สิบแปด มีนาคมนี้เวลา สิบเอ็ด โมงทางช่องไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง